เลือดข้นคนจางเพิ่งจบอันนี้เลือดข้นคนจริงก็ยังไม่จบอยู่เหมือนกันนะคะ
กรณีดราม่าของตั๊กบงกฎค่ะในเรื่องของการดูแลคุณยายเนี่ย
ดูท่าจะบานปลายเป็นศึกสายเลือดหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกันนะคุณผู้ชม
จากที่คุณตั๊กเนี่ยออกมาโพสต์ตรงไปตรงมาเลยถึงเหล่าลูกพี่ลูกน้องของเธอนี่แหละค่ะ
เจ้าตัวบอกว่าที่จริงแล้วที่โพสต์ไปนี้นะคะเป็นเพราะว่าอยากจะให้อีกฝ่ายช่วยติดต่อมาบ้าง
และส่วนตัวที่ฝ่ายตรงข้ามไม่ยอมให้เธอรับคุณยายมาดูแลตั้งแต่แรก
มันจะไปเกี่ยวข้องกับผลประโยชน์บางอย่างหรือเปล่าไปฟังพี่ตั๊กกันหน่อยค่ะ อาจจะเป็นเพราะว่านะบางคนที่เขา
อยู่ไกลแล้วเราติดต่อเขาไม่ได้ เราก็จะเหมือนกับเวลาที่ยายอยู่กับตั๊กอะค่ะยายก็จะบอกว่าอยากจะเจอ อยากจะเจออะไรเงี้ย เราก็จะแบบติดต่อไม่ได้เลยเพราะน้าบางคนเขาก็ไม่คุยกับอีกคน อะไรอย่างเงี้ยปกติคือโทรไปบางทีก็ รับบ้าง
ไม่รับบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือเราโพสต์เราอยากให้เขามาดูมาเยี่ยมยายหรือ อยากให้เขามาเยี่ยม
เป็นอะไรที่ที่ดีกว่าคือตั๊กตั๊กคิดว่าตั๊กตั๊กพร้อมดูแลค่ะแต่ถ้าเกิดยังไงก็ค่อยว่ากันอีกที เรื่องครอบครัวบางทีก็เปราะบา เปราะ บางเหตุผลมันก็เยอะนะคะก็ฟังหูไว้หูละกันนะคะครอบครัวใคร ใช่ เปราะบาง
ก็ครอบครัวมันเป็นกำลังใจให้แบบห่างเนอะ อย่างห่วงด้วยนะคะ